ก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของ

บาท ตอบถูกสองข้อรับ
หนึ่งหมื่นบาท ตอบถูก

แสนบาท

คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มาฟังเฉลยกันดี

สมเลยล่ะเรื่องแรก

เรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สอง หนึ่งช้อนชา

ตอบที่

ถูกไม่ถูก ผิดแน่เลย

ตัวเองนะเนี่ย ถูกครับ
โลกไหมโลก
พัด ตึ้ง แน่ ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง ไอ้ลมพัด

ก็มาหอม หอม

ว่ามีเบิ้ลอีก

พันบาท

ของน้อง เรื่องข้าวครับ

เรื่องนี้คือ ข้าว

หมายถึงอะไร
ตัวที่สี่ พ่อแจ๊

ถูกไหมถูกไหมครับลุ้นลุ้นลุ้นถ้าถูกข้อนี้
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ถูกครับ บอกแล้วบอกแล้ว

ตอนนี้ครึ่งทางแล้วอีกสองข้อครึ่งทาง

ถ้าถูกนะครับอยากให้ถูกทั้งสองข้อเลย
จะได้คว้าทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านกันในวันนี้นะครับ
เอาละฮะผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บุคคลที่มีชื่อเสียงคนใดต่อไปนี้
ไม่ใช่คนสุโขทัย

นายนิคม รายวา
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาท

คนใดต่อไปนี้ไม่ใช่คนจังหวัดสุโขทัย
นั่นก็คือที่ถูกต้องตัวเลือกที่สี่

ตอนนี้คงหมดโอกาสลุ้นเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสน

เรื่องผักมีคำถามอยู่ที่ว่า
รากที่เห็นนี้ คือรากของผักชนิดใด
ตัวเลือกที่สาม กุยช่าย
ยายลือเลือกตอบตัวเลือกที่สาม กุยช่าย

ผิดครับ

ไม่เป็นไรนะ นะครับเพราะว่าแล้วเข้าใจนะว่า
ทุกคนพยายามที่จะช่วยกัน

คงจะต้องไปลงทุนก่อนเพราะทำห้องน้ำไม่พอ
แม่อัญชันบอกว่าอาจจะเอาไปลงทุนเหมือนขายข้าวก่อนอะไรใช่ไหมคะ
ทำค้าขายแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อย
เพื่อที่จะสร้างห้องน้ำให้กับน้องด้วยเพราะว่าลำบากจริงนะครับ
ทีมงานไปก็บอกว่าห้องน้ำอยู่ห่างจากตัวบ้านด้วย
วันดีคืนดีถ้าเผื่อว่าพ่อไม่อยู่
มีแม่อยู่เพียงคนเดียวเนี่ยเหมือนอย่างในภาพ
ถ้าน้องเกิดดิ้นเกิดพลัดหลุดมือไปขมัมไปทั้งแม่ทั้งลูก
เป็นกำลังใจนะครับผมขอเอาใจช่วย
และขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะ
ให้คุณพระคุ้มครองนะครับ ขอบพระคุณมากบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะลูกนะ
คุณผู้ชมครับพลังแห่งความรักของครอบครัวนี้นั่นก็คือสิ่งสำคัญที่สุด
ที่ทำให้พวกเขาผ่านช่วงเวลาอันแสนสาหัสมาได้แม้ว่ายังมีวิกฤตที่ต้องเผชิญ
มาร่วมกันเป็นกำลังใจช่วยเหลือครอบครัวของคุณแม่อัญชันจากจังหวัดสุโขทัยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ
ผมคิดว่าคนไทยยังไงไม่ทิ้งกันเพราะว่าครอบครัวนี้ลำบากจริง
ผมกลับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที
มีค่ามากเลยจ้ะจะเอาเงินไปซื้อแพมเพิร์สไว้ตุนไว้ให้ลูกใช้จ้ะ
เพราะเงินเดือนจะได้เก็บไว้ซื้ออย่างอื่นไว้ให้เขาจ้ะ
กลับขอบคุณทีมงานทุกคนและรายการเกมต่อชีวิตนะคะ